เนื่องในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนวันเปิดประเทศ

ไม่ได้เห็นบรรยากาศอะไรแบบนี้มาแบบสักพักหนึ่งแล้ว ตื่นเต้นแบบไหนฮะรับบรรยากาศท่องเที่ยวหรือตื่นเต้นว่า

ค่อนข้างจะคึกคักติดตามได้จากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวของเรา
รายงานมาจากสุวรรณภูมิเชิญคุณสิริวัลนะครับ
คุณอริยาคุณสุดสกุลค่ะถ้าดูเวลา
ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนของเมื่อคืนนี้นะคะจนถึง
ตอนนี้ สิบสองนาฬิกาแปดนาทีค่ะ
ที่ท่ากาศยานานาชาติสุวรรณภูมินะคะก็เปิดรับ
นักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากเลยค่ะมีไฟล์ทที่บินมาลงที่สนามบินที่
ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิจนถึงตอนนี้นะคะสิบสี่ไฟล์แล้ว
ซึ่งมาตรการในการตรวจคุมเข้มโควิด สิบเก้า ของทางเจ้าหน้าที่ทางท่าอากาศยาน
สุวรรณภูมิก็เป็นไปอย่างเข้มงวดค่ะ ทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะ
ได้เปิดต้อนรับผู้โดยสารที่เดินทางมาจากต่างประเทศอย่างเป็นทางการในวันแรกนะคะ
ของการเปิดประเทศ ให้ กับนักท่องเที่ยว หกสิบสาม ประเทศค่ะ
ที่เข้ามาประเทศไทยโดยไม่ต้องกักตัวนะคะซึ่งเที่ยวบินแรกค่ะ
ก็มาจากสนามบินาริตะประเทศญี่ปุ่นนะคะลงจอดไฟล์แรกเวลาเที่ยงคืน
ห้านาทีนะคะก็มีผู้โดยสารที่เดินทางมาในเที่ยวบินนี้ทั้งหมดสี่สิบสามคนค่ะ
เป็นคนไทย สามสิบเก้า คน แล้วก็ต่างชาติทั้งหมด สิบเอ็ด คนค่ะ
เที่ยวบินที่เข้ามาในวันนี้ ในวันเปิดประเทศนี้นะคะ
มีทั้งหมดจากตอนแรกนะคะได้รับแจ้งว่าหกสิบเอ็ดเที่ยวบินค่ะ
แล้วก็ได้รับการรายงานล่าสุดนะคะจากทางผู้อำนวยการ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะ
ได้แจ้งมาว่าไฟล์บินทั้งหมดนะคะลดเหลือทั้งหมดห้าสิบเก้าไฟล์บินค่ะ
เนื่องจากว่ามีการเปลี่ยนแปลงจำนวนผู้โดยสารนะคะซึ่งถ้าดูจากตัวเลข
ตารางข้อมูลการเดินทางเข้าประเทศไทยของนักท่องเที่ยววันนี้นะคะ
ก็มีเที่ยวบินมาจากประเทศจีนในเวลาสิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะคะ
ก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามามากที่สุดค่ะก็คือหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดคนค่ะ
รองลงมาก็เป็นเที่ยวบินจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ส่วนความรู้สึกของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ
ที่ได้เดินทางเข้ามาในวันเปิดประเทศวันแรกนี้นะคะทางทีมข่าวของเรา
ก็ได้ไปพูดคุยนะคะหลายคนก็บอกว่าเตรียมความพร้อมมาอย่างดีนะคะ
สำหรับการเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยค่ะแล้วก็มีการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า เป็นอย่างดีนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงความรู้สึกของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะ
จริงค่ะมีความหมายในวันเตรียมความพร้อมมากมันแรงหว่างแบบนี้

เพราะเราต้องอยู่ประเทศไทย๑นาทีแล้วออกไปคุกเกล
Scared of traveling. If we would be scared, we wouldn't be here. ครอบครัวไทยครอบครัวนี้

ประเทศเดนมาร์กค่ะ บอกว่าดีใจนะคะที่ได้กลับ
ประเทศไทยในวันเปิดเปิดประเทศนะคะเพราะว่ารอคอยวันกลับประเทศมาแล้วนาน
กว่าสามปีค่ะตั้งแต่โควิดสิบเก้าระบาด
ก็ไม่ได้เดินทางกลับมาประเทศไทยอีกเลยนะคะ
หลังจากได้ข่าวว่าประเทศไทยเปิดประเทศแล้วก็รีบเดินทางกลับมาทันทีค่ะ
แม้จะมีขั้นตอนในการตรวจสอบหลายขั้นตอน
ตั้งแต่ประเทศต้นทางมาจนถึงท่ากาศยานสุวรรณภูมินะคะ
เจ้าหน้าที่ก็อำนวยความสะดวกทุกขั้นตอนค่ะ
และบอกด้วยว่ามีคนต่างประเทศนักท่องเที่ยวอีกหลายคนค่ะ
หลังจากได้ยินข่าวนะคะว่าประเทศไทยเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ
ทุกคนก็เริ่มที่จะจองตัวเครื่องบิน
แล้วก็ขอวันหยุดเพื่อที่จะมาเที่ยวประเทศไทยค่ะ
ที่คนเดนิสเนี่ย

เขาก็อยากจะมากันแล้วก็อยากสนับสนุนให้ทุกคนมาเที่ยวเมืองไทย
เออค่ะเพราะว่าบ้านเรามีของดี

สำหรับผู้โดยสารที่เดินทางเข้าประเทศไทยในวันนี้นะคะ
ก็จะได้รับการตรวจคัดกรองจากเจ้าหน้าที่ควบคุมโรคระหว่างประเทศสองส่วนค่ะ
และเมื่อผู้โดยสารรับสัมภาระผ่านวิธีพิธีสุรกากรแล้วนะคะ
ผู้โดยสารก็จะต้องไป พบกับตัวแทนที่สถานกักกันนะคะ
จองมาล่วงหน้าค่ะบริเวณที่ทางออกขาเข้าชั้นสองค่ะ
แล้วก็ทางโรงแรมนะคะก็จะมารับผู้โดยสารขึ้นรถทันทีค่ะ
หากไม่มีความเสี่ยงก็วันต่อไปก็สามารถเดินทางไปท่องเที่ยวต่อได้ค่ะ

ทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะได้อำนวยความสะดวกเรื่องการจราจรค่ะ
รวมถึงวันนี้นะคะได้เปิดใช้อาคารจอดรถโซนสองค่ะ
ซึ่งตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามอาคารผู้โดยสาร
มีพื้นที่จอดกว่า สองพันห้าร้อย ช่องจอดค่ะ
หลังจากที่ปิดปรับปรุงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ
รองรับการให้บริการผู้โดยสารมาสักระยะหนึ่งนะคะ
วันนี้ก็มีการปรับพื้นที่ใหม่ทั้งหมด
เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกพร้อมรองรับจำนวนผู้โดยสารที่จะเพิ่มมากขึ้น
หลังการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวโดยไม่ต้องกักตัวค่ะ
วันนี้นะคะหลายภาคส่วนก็มาตรวจความเรียบร้อยนะคะ
คุณอริยาคุณสืบสกุลค่ะทั้งปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ที่มาตรวจความเรียบร้อยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะ
โดยบอกว่าภาพรวมนะคะเรื่องระบบการตรวจคัดกรองก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ
สถิติในการตรวจเอกสารของนักท่องเที่ยวก็ใช้เฉลี่ยหนึ่งคนต่อหนึ่งนาทีนะคะ
จึงไม่พบปัญหาที่เกิดขึ้นในการรับผู้โดยสารที่เดินทางมาจากต่างประเทศในวันนี้ค่ะ
ส่วนช่วงบ่ายนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ก็จะลงพื้นที่มาดูความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก่อนจะแถลงข่าวในเวลาสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ตอนรายการก็ยังเห็นนักท่องเที่ยวเดินผ่านข้างหลังอยู่เลยนะฮะ
ก็เป็นมาตรการของสนามบินนะครับเพราะว่ามีรายงานออกมานะครับ
ว่าทางสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยก็แจ้งว่า
วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้จะมีเที่ยวบินเดินทางเข้ามาในบ้านเรา
รวมแล้ว ยี่สิบเจ็ด สายการบิน แล้วก็มีชาวต่างชาติ ใช่ค่ะ
จะเดินทางเข้ามาบ้านเราจาก ยี่สิบเจ็ด สายการบิน
เพราะว่ามีการนับจำนวนไว้แล้ว หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบ คนนะครับ